อยากรู้เหมือนกันว่าราศีไหนจะบุญหล่นทัพในช่วงนี้

แม่หมอไก่มาเป็นประจำพบกับเรา

วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของราศีกันบ้าง
ราศีไหนบ้างที่จะมีโชคลาภแบบบุญใหญ่ล้นทัพ
ช่วงนี้ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับวันที่คนเนี่ยโอ้โหลุ้นมาก

ใช่ค่ะเสาร์หน้าไม่รู้วันอะไรนะคะ

อาจจะแบบเอออาจจะแบบอยากจะลงทุนนะแต่ว่าเราควรจะมีการเช็คดวงก่อนนะคะ
ก่อนที่จะไปเสี่ยงดวงเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง
ใช่แล้ว นะว่าเราแบบว่าดวงเราจะแบบพอจะมีลาภบ้างไหม พอจะเสี่ยงได้ไหมยังไง
มาดูกันเลยนะคะราศีแรกนั่นก็คือชาวราศีมีน

ใช่ค่ะชาวราศีมีนเนี่ยเรียกว่าโหดวงดีมาก ครับ
ดีทั้งเรื่องงานแล้วก็ดีทั้งเรื่องของการเงิน
โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินดีมากนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะได้ลาภจากการทำงานซะเป็นส่วนใหญ่ก่อน อืม
แล้วในเรื่องของลาบจากการเสี่ยงดวงก็มีเช่นกัน
เพราะฉะนั้นถ้าใครที่วางแผนว่าอยากจะเสี่ยงดวงอยู่แล้วนะคะรีบวิ่งพุ่งเข้าไปที่แผงได้เลยนะคะ
เพราะว่ามีโอกาสได้ นะคะแต่ว่าถ้าสมมติจะให้ดีมากขึ้นควรจะไปทำบุญเสริมดวงสักนิดหนึ่งนะคะ
เพื่อแบบว่าทำให้ลาบก่อนเล็กกลายเป็นลาบก่อนใหญ่
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยสัตว์น้ำ
ปล่อยสัตว์น้ำ ปล่อยปลา ปล่อยสัตว์น้ำอ่าปล่อยปลาปล่อยหอยขมก็ได้
แต่ถ้าสมมติว่าเวลาที่เราเนี่ยปล่อยสัตว์ชนิดไหนแล้วเนี่ยแนะนำว่าเราอย่าไปกินสัตว์ชนิดนั้นบ่อย
หรือว่าถ้าเลิกได้ก็เลิกเลยหรือไม่ว่าเราอาจจะเหมือนกับว่าเลือกปล่อยเฉพาะสัตว์ที่เราไม่ไม่กิน

ปลาไหล ปล่อยกบอะไรอย่างนี้ได้ไหมบางคนไม่ทานกบปล่อยปลาไหล ถ้าใครไม่ทานปลาไหลปล่อยปลาไหลนี่สบายเลย
ปล่อยกบ อ่าใช่ค่ะ

ทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสทางเรื่องของการเงิน โชคลาภเข้ามา อ๋ อ
ก็คือให้ไปทำบุญด้วยการปล่อยสัตว์น้ำสำหรับราศีมีน
จริงแล้วราศีอื่นสามารถทำได้ไหมคะ

สำหรับใครที่อยากจะให้อานิสงส์ผลบุญช่วยในเรื่องของการเงิน

ราศีต่อไปที่บุญหล่นทัพก็คือราศี

ชาวราศีเมษเรียกว่าดวงการเงินเนี่ยปังดีมากเลยนะคะ
คืออาจจะมีงานเข้ามามากขึ้นเงินมันก็เลยมากขึ้น
หรือว่าอาจจะได้รับผิดชอบงานบางอย่างที่มันได้ค่าตอบแทนสูงนะคะ
โดยเฉพาะถ้าคนที่ทำธุรกิจก็ยิ่งดีมีโอกาสมีลูกค้าเข้ามามากขึ้น
มีโอกาสทางธุรกิจก็คือเหมือนกับว่าจะมีกำไรเพิ่มมากขึ้น
ส่วนในเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็มีคือชาวราศีเมษเนี่ยนานๆจะมีสักที
ส่วนใหญ่เวลาเสี่ยงดวงจะเฉียวซะเป็นส่วนใหญ่ไม่ค่อยตรง
ในช่วงนี้อาจจะมีโอกาส

ช่วงนี้นอกจากเรื่องของโชคลาภลอยแล้วเนี่ย
ก็ยังเป็นโชคลาภจากการทำงานทำมาของทำมาค้าขายของตัวเอง
ที่ทำให้เราแบบมีเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ
ราศีเมษนี่ควรจะทำบุญเสริมเรื่องของโชคลาภยังไงบ้าง
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคทรัพย์
ให้กับผู้ยากไร้หรือว่าผู้ด้อยโอกาส
โดยการบริจาคทรัพย์เนี่ยก็คือเราไม่ต้องนับ
บางคนอาจจะตกใจว่าอุ้ยบริจาคทรัพย์แบบไม่ต้อง นับ ยังไงคะ
อาจจะแบบว่ากลัวไปหยิบโดนแบงค์เทาแบงค์ม่วง
อาจจะทำให้เราขาดสภาพคล่องได้
แล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าบริจาคเป็นพวกเหรียญก็ได้

แล้วก็ให้บริจาคหย่อนตู้ไปหรืออะไรแบบนี้

การทำบุญแบบไม่นับเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้ตั้งใจ
การทำบุญแบบไม่ได้ตั้งใจเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้โชคลาภแบบไม่ได้ตั้งใจเช่นกัน

แล้วก็อีกหนึ่งราศีโอ้โหราศีนี้จะเป็นใคร

นั่นก็คือชาวราศีเมทุนเลยค่ะ
นะคะ ราศี

คือชาวราศีเมทุนเนี่ยช่วงนี้เด่นในเรื่องของพวกโชคลาภนะคะ
อยู่ดีเนี่ยอาจจะมีคนเอาพวกของขวัญของฝากของรางวัลมาให้

ได้ของฟรีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม ไม่มี
ก่อนช่วงนี้มันก็มีนะหมายถึงว่าไม่
ไม่แน่ใจมันคือมันเป็นช่วงปีใหม่แล้ว ขนมขนม เต็มโต๊ะเลยเนี่ย ทุกวันนี้ที่โต๊ะเนี่ยมดขึ้นเต็มหมดแล้วกินไม่ทัน ค่ะก็เลยได้ คุณ
เบาหวานขึ้นด้วยมั้งคะนอกจากมด จริงๆแต่ขนมมาเยอะขนมมาเยอะขนมมาเยอะ จีน อ่านะก็คือแบบ
ว่าช่วงนี้แบบว่าโอ้โหแบบว่าออร่าจับเลย

แต่ว่าโชคลาภเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเยอะแยะมากมายขนาดนั้น ถ้าสมมติว่าจะหวังรวยเนี่ยคงคงไม่ได้ อาจจะแบบแบบโชคลาภที่แบบว่าเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอม ค่ะ อ่า ยังไง อ่า
พอนะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมทุนฟังแล้วเนี่ยโอ้โหอย่าเพิ่งตีปีกไป

ก็คือเหมือนกับว่าให้ลงทุนได้แต่ว่าเล็กน้อยพอ
อย่าเยอะนะคะถ้าสมมุติว่าเราลงทุนเยอะเกินไปเนี่ย

งั้นขอเคล็ดลับในการพิชิตโชคลาภให้กับราศีเมทุนหน่อยจ้ะ
ชาวราศีเมทุนนะคะแนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำค่ะ
เพราะว่าน้ำในทางโหรศาสตร์หมายถึงเรื่องของโชคลาบเงินทอง
เช่นการถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัดก็ได้
การซื้อน้ำน้ำดื่มเป็นแพ็คไปถวายพระก็ได้ครับ
ดีจังดีจังเอายังไงซะคุณผู้ชมเรื่องของการ เสี่ยงดวง
เรื่องของโชคลาภมันก็ต้องใช้สตินะ
ถูกต้องเพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคุณผู้ชม
แต่ว่าถ้าอยากจะทำบุญเพื่อเสริมเรื่องของการเงิน
ก็สามารถทำได้แบบนี้อย่างที่หมอไก่บอกทุกวิธี
แต่ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ ขอบคุณหมอไก่ครับ เอาล่ะคุณผู้ชมครับย้ำกันตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย